เมื่อ วานนี้เรานำเสนอเหตุการณ์หนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็จะขับรถใช้เส้นทางแถวอยุธยา ถนนสายเอเชียจะ ไปทำงาน ครับ ครับเออ
แล้วเนี่ยปรากฏว่าโดนรถกระบะที่มีตู้อยู่ด้านหลังเนี่ยนะ คะหลังคาสูงแบบนี้ ครับอ่าฮะ
ยิงจนทำให้กระสุนปืนไปเจาะคาอยู่ที่สปอยเลอร์หลังของเธอ

เอาจริงนะคุณผู้ชมไม่ใช่ผู้เสียหายรายนี้คนเดียว

คำถามคือกระบะเป็นอะไรมากไหม
เขาจิตปกติหรือเปล่าทำไมถึงเอาอาวุธปืนมาก่อเหตุแบบนี้
คือช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาก่อเหตุไปหลายครั้งนะ

หรือว่าเอาอาวุธปืนไล่ยิงขึ้นฟ้าเนี่ย
มีอาวุธอยู่ในมือแล้วก็ใช้ไม่ถูกต้องนะครับ

คนที่ขับรถกระบะล่าสุดถูกตำรวจรวบตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ที่ไปขับรถกระบะไล่ยิงชาวบ้าน
โดยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปจับกลุ่มตัวนายพงศักดิ์ดาวใหญ่

จับได้ช่วงเย็นเมื่อวาน

แล้วก็ยึดรถของกลางเป็นรถกระบะมิซูบิชิ
ทะเบียนบใบไม้วแหวนสามสี่เก้าเก้าพระนครศรีอยุธยาคันนี้
ที่มีหลังคาสูงเป็นตู้ทึบด้านหลัง
คันนี้นี่แหละค่ะปรากฏอยู่ในภาพของกล้องหน้ารถ
ของผู้เสียหายรวมถึงผู้ที่อยู่ร่วมเส้นทาง
ตำรวจไปบุกจับได้เนี่ยนะคะที่ห้องเช่าที่หมู่บ้านการเคหะแห่งชาติ
แล้วก็มีของกลางเป็นอาวุธปืนเครื่องกระสุนปลอกกระสุน
รวมถึงสิ่งเทียมอาวุธปืน
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องมีการสอบค่ะ
พอสอบเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ตัวนายพงศักดิ์เนี่ยก็รับสารภาพ
บอกว่าได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่
แล้วก็ยิงรถยนต์ของชาวบ้านบนถนนสายเอเชีย

เหตุผลที่เขาทำเนี่ยนะคะคือเขาถูกรถยนต์เนี่ยขับปาดหน้า

ทีนี้ตัวนายพงศักดิ์เองก็โมโหค่ะ
ใช้อาวุธปืนยิงใส่รถคู่กรณี
คือเขาบอกว่าเขายิงขึ้นฟ้าด้วยนะ

แล้วส่วนอาวุธปืนเนี่ยเขาก็มีเก็บเอาไว้นานแล้ว
พกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาเพราะว่ามีอาชีพ

เขาต้องขับรถไปสถานที่ ต่างๆแล้วก็จะพกปืนอยู่ตลอดเวลาเลย ครับ
แต่เหตุที่เกิดขึ้นก็มันเริ่มมาจากการที่
ผู้หญิงคนนี้ที่เธอโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ใช่ ค่ะ นี่เป็น เหตุการณ์หนึ่งในสามเหตุการณ์
ซึ่งผู้ชายคนนี้ใช้ปืนยิงนะครับ
เหตุการณ์ของผู้หญิงคนนี้คือนางสาวกันนิชา
เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะที่เธอขับรถออกจากบ้านพัก
ในอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครสิทธิยา

ขับรถอยู่บนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ
เมื่อมาถึงก่อนทางเบี่ยงเข้าถนนช่องทางคู่ขนานตรงนี้นะฮะ
เพื่อที่จะขึ้นสะพานกลับรถ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังปั้ง
ตอนแรกเธอคิดว่าของในรถตก
จากนั้นได้ยินเสียงดังอีกปั้ง
มองกระจกหลังเห็นรถกระบะสีขาวคันนี้เนี่ย
ตอนเดียวมีตู้ทึบ ขับมาพยายามจะแซง
ช่วงจังหวะจะลงสะพานเธอก็เบี่ยงหลบให้
ได้ยินเสียงปั้งอีกหลายครั้งรวมแล้วห้าครั้ง

เธอก็เลยรีบเปิดไฟฉุกเฉิน
แล้วขับเบี่ยงออกข้างทางจอดรถข้างทางเลย
ปรากฏว่าเห็นคนขับรถตู้ที่มีไอ้ตู้ทึบรถกระบะที่มีตู้ทึบเนี่ยนะ
ลดกระจกลงเป็นผู้ชายผมสั้นผิวดำแดงใส่แว่นตาสีดำ
ในมือถืออาวุธปืนมีควันลอยออกมา
แสดงว่ามันเพิ่งยิงปืนเสร็จนะฮะด้วยความตกใจ
ตัวผู้หญิงเองเธอบอกโอ้โหตอนนั้นเธอไม่รู้จะทำยังไงแล้วฮะ
จำยี่ห้อรถและทะเบียนรถก็ไม่ได้ด้วยซ้ำ
แต่ทีนี้เป็นเหตุการณ์ที่เธอเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบางปะอิน

นี่คือผู้เสียหายคือเราเล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟัง
ทีแรกเราก็คิดว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวไง
แต่จริงมันยังมีเหตุการณ์อื่นอีก
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตำรวจต้องตามไล่ล่าตัวคนยิง

แล้วเนี่ยพอเมื่อวานจับตัวคนร้ายได้แล้วนะ
ตำรวจก็มีการติดต่อตัวคุณกันนิชา
ก็เดินทางมาดูตัวคนร้ายที่สพพระนครศรีอยุธยา
บอกนะใช่คนนี้นี่แหละ
แล้วก็สบายใจขึ้นนะที่คนร้ายถูกจับ เห็นหน้า
เธอจำได้ทันทีเลยว่าคนนี้แหละ
คือผู้ชายที่รถกระจกมาผู้ชายผมสั้นที่เธอเห็น
แล้วก็อยากให้ตำรวจแจ้งข้อหานัก
เพราะไม่อยากให้เขาออกไปสร้างความเดือดร้อน
แล้วก็ไปสร้างเป็นเหตุการณ์อันตรายกับคนอื่นอีก
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าไม่ใช่แค่ตัวเธอคนเดียวที่โดน
เพราะว่ายังมีคนที่โดนแบบเดียวกันคือถูกยิงใส่รถ
หนึ่งในนั้นก็คือนายสิคเรศธนพาณิชวัฒนา
เขาขับฮอนด้าแจ๊สโดนไล่ยิงค่ะ
แต่กระสุนเนี่ยไม่ได้โดนรถนะ
ตอนที่เกิดเหตุตัวเขากับภรรยาแล้วก็ลูกชาย

มุ่งหน้าจะเข้าพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีกระบะคันนี้ขับปาดหน้าเขา
เขาก็จำได้นะเป็นรถกระบะสีขาวตู้ทึบนี่แหละ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นพอขับปาดหน้า
คือเอาจริงนะคุณสิคเรศก็โมโหตอนนั้นน่ะ
ก็เลยไม่ยอมมีการขับปาดไปคืน
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาตัดสินใจผิด
หลังจากนั้นค่ะเสียงปั้งมันตามมา
แล้วมันมีภาพหลักฐานจากในรถของเขา

ว่าเขาถูกกระบะคันนี้ยิงใส่แน่

ให้ลดเบาะลงนอนราบไปเลย

ใช่แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยนะคะ
ภรรยากับลูกไม่ได้ก้มหมอบลง
โอ้โหไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น
กระสุนอาจจะมาโดนหรือเปล่ายังไม่รู้
เขามองไปที่กระจกหลังนะ
คนขับรถตู้กระบะทึบ
เขาบอกว่าโผล่หน้าออกมาแล้วก็โผล่มือออกมา
เอามือที่ถืออาวุธปืนยื่นออกมาจากรถ
นะครับ ลักษณะเหมือนที่ผู้หญิงผู้เสียหายเจอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้กร่างแค่ไหน
กล้าเปิดกระจกรถออกมาโชว์ปืนด้วยนะฮะ
นี่แหละครับคุณสิคเรศ
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความเหมือนกัน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เสียหายนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะคะคือนายสรรนามนาฏ
ก็โดนกระบะคันนี้ชักปืนขู่เหมือนกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
สาเหตุคือเขาบอกว่าไปมองหน้ากันในหมู่บ้าน
ซึ่งตัวผู้เสียหายคุณสารันจำได้แม่นเลย
ว่าคนร้ายขับกระบะตู้ทึบมา
แต่ก็ยังดีนะที่ตอนนั้นคนร้ายมาเหมือนกับเอาอาวุธปืนมาขู่

เพราะว่ามันมีข่าวออกมาด้วยไงว่าแม่ค้าลูกชิ้นก็โดนแบบนี้
ก็นี่แหละครับลูกของแม่ค้าลูกชิ้นก็คือนายสรรนี่แหละฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยนะคะตัวคนร้ายเนี่ยเหมือนกับเขามาจอดรถ
แล้วก็ซื้อของที่ร้านขายของชำตรงข้ามร้านลูกชิ้น
ทีนี้พอซื้อของชำเสร็จเนี่ยคือเหมือนกับพุ่งมาหาที่ร้านลูกชิ้นเลย
แล้วก็บอกว่าลูกชายเขาไปมองหน้าหาเรื่อง

ใช่ซึ่งตัวนายสารันปฏิเสธ
แต่ตอนนั้นเนี่ยโดนคนร้ายเนี่ยเอาอาวุธปืนขึ้นมาเจาะแล้วนะ
แม่ของนายสรรเนี่ยตรงเข้ามาเลยค่ะแล้วพยายามผลักลูกเข้าบ้าน
ทีนี้มันก็เลยทำให้ตัวนายสรรแล้วก็แม่ค้าลูกชิ้นเนี่ยรอดจากอันตราย
เพราะว่าตัวคนร้ายก็ขึ้นกระบะแล้วก็ขับรถหนีไป
สรุปเหตุการณ์นี้นี่เท่าที่รู้นะ
ตอนนี้นี่มีเหยื่อที่ถูกกระทำสามรายนะคะ
และทั้งสามรายเนี่ยก็แจ้งความเอาไว้กับตำรวจที่สพพระนครศรีอยุธยา
เบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินคดีกับตัวผู้ต้องหาคือนายพงศักดิ์
ข้อหาพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

นอกจากสามรายนี้มีไปก่อเหตุที่ไหน
แล้วก็มีใครผู้เสียหายอีกบ้างนะคะ ใช่ครับ